นายสมเกียจตู้จินดาประสุทธิ์จังหวัดน้องคาย
นำเจ้าหน้าที่ติดตามการบริหารจัดการโควากิวของ
นายสุรชัยเอกษัตริย์ที่บริษัทไทยวากิลบีฟ
จำกัดที่บ้านม่วยตำบลพระธาตุบังพวนอำเภอเมือง
ซึ่งเป็นการดำเนินงานภายใต้โครงการหนองคายวากิวต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
โครงการหนองคายวากิลได้งบประมาณสนับสนุนแผนพัฒนาจังหวัดครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อย
มีการอบรมเกษตรกร สี่ร้อย ราย
ปรับปรุงพันโคด้วยวิธีผสมเทียมแม่โคด้วยน้ำเชื้อแช่แข็งโควากิว ร้อยสามตัว
คลอดโคลูกผสมวากิล แปดสิบเอ็ด ตัว
ปัจจุบันมีเกษตรกรเลี้ยงโควากิลแต่ไม่มากนัก
ซึ่งประสุทธิ์จังหวัดพยายามกระตุ้นให้เกษตรกรสนใจมากขึ้น
นายสุรชัยเผยว่าเริ่มเลี้ยงโควากิลเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ปัจจุบันมีแม่พันธุ์ในการดูแลประมาณพันตัว
โคที่อยู่ระหว่างการขุนมีประมาณสองร้อยตัว
ได้น้ำหนักตามที่ต้องการแล้วประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัม

โดยทางฟาร์มยังคงมีความต้องการรับซื้อลูกโควากิวแท้จากเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง